คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้รับแจ้งจากพลเมืองดีค่ะ
ขอความช่วยเหลือไปให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี
ครอบครัวนี้ลูกสาวถูกข่มขืนจนตั้งท้อง
แล้วน้องก็เครียดจนล้มป่วยต้องกลายเป็นคนพิการนอนติดเตียง
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลบึงน้ำรักนะคะอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอนางพันลภานามสมมุติค่ะ
เป็นคุณแม่ที่ดูแลนางสาวบีนามสมมุติเหมือนกันนะคะอายุสิบแปดลูกสาว
ตอนนี้ป่วยนอนติดเตียงร่างกายไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

ขณะที่ลูกสาวนอนอยู่บนห้องมีคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ปีนเข้าไปบนบ้านงัดห้องเข้าไปข่มขืนลูกสาว
ต่อมาผู้ก่อเหตุขอเจรจาจ่ายเงินให้สองหมื่น

ค่ะ นอนกลางคืนกันนี่แหละพอนั่นแล้วผู้ชายมันแอบปีนขึ้นห้องอะ
ปีนเข้าหน้าต่างงัดหน้าต่างยังเป็นรอยงัดอยู่เลยอะ
ยายเขาขึ้นไปเห็นรอยงัดอยู่
น้องเขาเรียกแล้วไม่มีใครได้ยินเขาอะ
ก็ปล่อยเราก็
เขาก็คงคิดว่าไม่มีอะไรแค่ครั้งเดียว
คราวนี้ทิ้งช่วงมาเดือนสองเดือนประจำเดือนเขาไม่มา
เขาก็เลยซื้อมาตรวจก็ปรากฏว่าท้อง
นี่แหละค่ะคุณแม่ก็เล่าให้ฟังต่อว่าเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้า
ลูกสาวเกิดอาการชักเกร็งแขนขาไม่มีแรง
หมอก็ต้องผ่าตัดด่วนเนื่องจากว่ามีก้อนเลือดไปทับเส้นประสาท
หลังจากนั้นก็คลอดลูกชายออกมานะคะ
ทุกวันนี้แม่บอกต้องออกจากงานมาดูแลลูกสาว
รายได้ก็ได้จากสามีซึ่งสามีทำงานคนเดียวเลย
ต้องดูแลแม่ที่แก่ตาบอดหนึ่งข้างดูแลหลานชายอีกหนึ่ง
ดูแลลูกสาวอีกที่นอนป่วยติดเตียงที่ผ่านมาก็หยิบยืมเงินเพื่อนบ้าน
ไปซื้อข้าวปลาอาหารเอาไว้กินกันภายในครอบครัว
ตอนนี้อยากจะได้ของใช้ของผู้ป่วยที่ต้องนอนติดเตียงแบบนี้ค่ะ
รวมถึงของใช้สำหรับเด็กเล็กด้วย แล้วก็นมผงอันนี้เนี่ย
ก็อยากได้เหมือนกันคุณแม่จะเอาไว้เลี้ยงหลานนะคะ
ถ้าหากว่าใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะ
ก็สามารถโอนเงินไปได้เลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอค่ะ
นางพันลภาเจริญสุขเลขที่บัญชี
ธนาคารกรุงไทยสาขารังสิตนครนายกคลองสิบเอ็ด
หรือติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ได้นะคะ